มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะนักโทษที่แหกคุกจากเรือนจำ
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะที่เป็นนักโทษคดียาเสพติด
แล้วก็เจาะทะลุฝ้ากำแพงข้างบนอะนะแล้วก็แหกคุกกันออกมาห้าคนเนี่ยนะคะ
อธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าสามารถควบคุมตัวได้แล้วสี่คน
ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะคะทีนี้ค่ะคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพานักโทษหลบหนี
จะต้องโดนดำเนินคดีไปด้วยนะคะ ทั้งสี่คนที่ควบคุมตัวได้ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ ครับ
นายพานุพงศ์โคตรชมพูหรือในทัศน์อายุยี่สิบสามปี
นายพัดพงศ์เกรดคำใสหรือตั้มอายุสามสิบสองปี
เพิ่งจับได้คารีสอร์ทวันนี้ค่ะพร้อมแฟนสาวตอน
ตีสี่ นายวัฒนาชัยพันพักดีหรืออาทิตย์อายุสี่สิบ
ปีมอบตัวเช้าวันนี้นะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งค่ะคือนายอนนท์หลักคำหรือนายนนท์อายุสี่สิบสองปี
ยังเหลืออีกแค่คนเดียวนะคะที่ยังหลบหนีอยู่
ในต้นนี่คือสภาพอิดโรยมาก มีร่องรอยบาดเจ็บที่แขนขวาด้วย
เพราะว่าถูกไฟฟ้าช็อตตอนที่ปีนกำแพงเรือนจำหลบหนีค่ะ
ถูกไฟช็อตแขนเจ็บ พอควบคุมตัวได้ก็นำตัวไปที่สภสว่างแดนดิน
เพื่อสอบปากคำนะคะผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอสว่างแดนดิน
เป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง ทีมข่าวไปที่พึ่งหลวงรีสอร์ทค่ะ
ที่ในต้นไปซ่อนตัวอยู่กับแฟนสาว ห้องที่ไปซ่อนตัวอยู่คือห้องหมายเลขหกนะคะ
คืออยู่ด้านหลังสุดของรีสอร์ท นี่ค่ะ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไป ครับ
ห้องนี้ด้านหน้ายังมีรองเท้าของในต้นวางอยู่เลยนะคะ มีก้นบุหรี่ ส่วนในห้องเนี่ยมีขวดน้ำขวดนมช้อนส้อมพลาสติกผ้าเช็ดตัว
ในห้องน้ำกับแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรอยู่เต็มเลยค่ะแต่ทุกอย่างเนี่ยคือสภาพถูกใช้แล้วนะคะวางทิ้งเอาไว้นี่
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่า ตกใจค่ะที่มีนักโทษแหกคุกมาอยู่ที่รีสอร์ท
เพราะดูข่าวตลอดนะคะยังกลัวอยู่เลยว่าจะมีใครหนีมากบดานในพื้นที่ตรงนี้ไหม
แต่ไม่คิดว่าจะมาหนีอยู่ในรีสอร์ทตรงนี้ที่เป็นรีสอร์ทของเธอเอง
แต่เธอบอกว่า กล้องวงจรปิดเสียค่ะ
เพราะว่าฟ้าผ่าเมื่อหลายวันก่อนเลยใช้งานไม่ได้ไม่เห็นภาพอะไร
แต่เมื่อวานเนี้ยตอนประมาณสามทุ่มครึ่งครับ
มีผู้หญิงขับกระบะมาขอเปิดห้อง
ผู้หญิงคนนี้ก็คุยกับเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
เพราะเจ้าของรีสอร์ทก็ถามถามข้อมูลว่าจะไปไหนกัน
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าจะข้ามไปฝั่งนู้นแต่ติดเคอร์ฟิลล์
นี่แต่พอมองไปในรถ มีคนนั่งอยู่ในรถอีกสามคนค่ะ
เป็นผู้หญิงสองส่วนอีกคนนึงมองไม่ชัด
ปกติแล้วรีสอร์ทบอกว่าห้องนึงให้อยู่ได้แค่สามคนเต็มที่
แต่ช่วงนี้เห็นว่าเป็นช่วงวิกฤตโควิดสิบเก้าด้วย
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยก็เห็นใจก็ให้อยู่
ให้เข้าไปในห้องหมายเลขหกนะคะ
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าไม่รู้จริงว่ามีนักโทษแหกคุก
มาอยู่ที่ห้องพักที่รีสอร์ทของเธอ
ตีหนึ่งค่ะตำรวจมาเลย ตำรวจมาถามว่า ครับ
มีใครพักอยู่ที่รีสอร์ทนี้บ้าง
เจ้าของรีสอร์ทก็ให้รายละเอียดไปหมดเลยทุกห้องนะคะ
ตำรวจก็เดินสำรวจ แต่สุดท้ายก็ตอนตีหนึ่งยังไม่เจออะไรนะ
ตีสี่ตำรวจมาอีกรอบนึงแล้วเจอในต้นกับแฟนสาวก็รวบตัวในต้นไปอะค่ะ
ที่เห็นเห็นน่าจะเป็นผู้หญิงค่ะที่ผู้หญิงผู้หญิงเปิดห้อง

ครับค่ะอืมแต่ตัวผู้ชายเราไม่รู้ว่าไม่เห็นว่ามันมาด้วยเลย
ใช่ค่ะถ้ามาด้วยเราก็คงไม่รับเราก็กลัวด้วยค่ะ

แล้วเราได้ยินข่าวไหมว่าที่นักโทษแหกคุกมัน
ได้ยินค่ะดูทุกวันค่ะดูทุกวันเลยข่าวดิ
ยังดูเลยไอ้นี่คนนี้ไอ้นี่คนนี้แล้วยังยังคุยกันอยู่เลย
นี่มีคนบ้านเราด้วยเนอะคนในโซนเราทั้งนั้นเลย
ตกใจไหมสุดแล้วมันมาแจ็คพอร์ตแตกที่รีสอร์ทของเรา
ตกใจค่ะตกใจมาก
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายอาทิตย์ได้ที่บ้านพักของเจ้าตัวค่ะ
ในพื้นที่บ้านโคกสง่าอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
คนนี้เนี่ยก็หนีไปกบดันที่บ้านหลังนี้
วันแรกที่หนีออกมาจากเรือนจำก็มาที่นี่เลย
เช้าวันนี้ชาวบ้านจำได้ค่ะครับโทรแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เข้าจับกลุ่มนะคะ
คือบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยชาวบ้านโทรศัพท์ไปแจ้ง

ตอนนั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอยู่ที่วัด
ก็รีบโทรชวนผู้ช่วยอีกคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
ก็เจอนี่ค่ะนายอาทิตย์ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ตรงศาลากลางหมู่บ้าน
มีหมวกคลุมใบหน้าหมดเลยนะคะ
ก็โบกมือให้จอดนายอาทิตย์ก็จอดนะ
จอดยอมให้จับก็ถามว่าทำไมหนีออกมาแบบนี้
เจ้าตัวตอบว่าคิดถึงลูกค่ะอยากเห็นหน้าลูก
นี่ค่ะวันนี้ก็รวบได้สองคนนะคะช่วงตีสี่กับช่วงเช้าเนี่ย
ถ้าคุณอยากอยู่กับลูกคุณก็ต้องไม่ทำผิดตั้งแต่แรก
ถูกจับเข้าคุกไปคุณยังแหกคุกออกมาอีกทีนี้ก็
เรื่องยาวไปอีกทีเนี้ย อ่า คราวนี้ติดนานกว่าเดิมอีก
จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจค่ะ
ได้ข้อมูลมาว่านักโทษทั้งห้าคนนี้นะคะ
หนึ่งแล้วนะคะไม่ใช่เออปุบปับโดนกักตัวดูเรื่องโควิดสิบเก้าแล้วตัดสินใจเจาะฝ้าแล้วก็หนีออกมาคือเขาวางแผน
ครับ วางแผนกันมาสักระยะหนึ่งเลยแหละวันเกิดเหตุประมาณตีหนึ่งค่ะก็เนี่ย เจาะฝ้าเพดานปีนฝ้าเพดานออกมา ใช้ม้านั่งยาวพาดกับกำแพงเรือนจำค่ะ
อืม แล้วก็ ใช้ผ้าใบ กับสายยางผูก โรยตัวลงมาจากกำแพงแบบนี้ค่ะ
นายนนกับนายอาทิตย์ กระโดดกันลงมาก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยในทัศน์ ในตั้ม และในต้น ระหว่างนั้นนะคะในต้นนี่โดนไฟช็อต แล้วตกลงมาจากกำแพง
ก็เลยได้รับบาดเจ็บที่แขนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะใช้เวลาปีนหนีอยู่สองชั่วโมงกว่าค่ะ สองชั่วโมงกว่าเลย
พอปีนออกมาได้ นายนนกับนายอาทิตย์ ที่ลงมาได้ก่อนสองคนนะนะหนีไปก่อนแล้ว
เหลือในทัศน์ในตั้มในต้นสามคนสามคนนี้ก็เลยเดินจากเรือนจำไปบ้านญาติของในต้นสองกิโลนะคะที่เดินกันไป
แล้วก็ไปยืมรถจักรยานยนต์ขี่ไปบ้านพ่อแม่ของในต้นในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดิน พอไปถึงบ้าน ในต้นยืมรถยนต์ของญาติเพื่อที่จะหลบหนี
แต่ในต้นขับรถไม่ได้เพราะว่าแขนเจ็บ ก็เลยโทรศัพท์ไปเรียกในแบงค์ที่เป็นญาติกันมาขับรถให้จากนั้นทั้งหมดขึ้นรถไปรับแฟนของในต้นที่บ้านแล้วขึ้นรถไปด้วยกันค่ะ
หลังจากนั้นค่ะ ไปถึงบ้านดงอีบางซึ่งเป็นบ้านของในตั้ม ก็เลยลงจากรถ ส่วนในทัศน์โทรหาญาติให้มารับที่บ้านหลังนี้ นี่นะคะ
ทีนี้ก็จะเหลือในต้นกับในตั้มและแฟนสาว ในแบงค์เนี่ยพอส่งเสร็จ ก็ขับรถกลับ
พวกนี้ก็เลยหนีไปอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้านดงอีบางแล้วในตั้มเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อหาของกิน
พอกลับมาไม่เจอในต้นกับแฟนสาวของในต้นแล้วก็เลยเชื่อว่าอ้าวสองคนนี้คงหนีต่อไปอยู่ที่อื่นแล้วตัวเองก็เลยกลัว
เหลืออยู่คนเดียวไงคะ เลยติดต่อขอเข้ามอบตัว
ระหว่างที่ควบคุมตัวในต้นกับแฟนสาวเนี่ยค่ะ ทีมข่าวก็พยายามถามในต้นกับแฟนสาวเกี่ยวกับเรื่องของการหลบหนีนะ
แต่เจ้าตัวเขาอ้างว่าไม่ได้วางแผนเลยนี่ แฟนสาวก็อ้างว่า พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วเกลี้ยกล่อมให้ต้นมอบตัวแล้ว
แต่ก็เนี่ยกลัวกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีไปด้วย
ทีนี้ค่ะทางรองอธิบดีกรมราชธรรมก็บอกว่าตอนนี้สารอนุมัติหมายจับแล้วนะคะ
แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับ สามหมื่น บาทสำหรับคนที่ให้เบาะแสด้วยค่ะ
สาเหตุการหลบหนีตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำนะคะ
ในส่วนของราชธรรมเองจะมีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยว่ามีใครบกพร่องหรือไม่
แต่ยอมรับว่าหนึ่งในนักโทษที่หลบหนีเคยติดคุกมาก่อน
ทำให้รู้ช่องทางที่จะหลบหนีรู้ว่าตรงไหนเป็นมุมอับ
ว่ามีเจ้าหน้าที่บกพร่องในหน้าที่ด้วยหรือเปล่าก็จะต้องมีการดำเนินการทางวินัยด้วยนะคะ

ทีนี้ค่ะ คนที่ช่วยเหลือพาหลบหนีเนี่ยค่ะ
ที่จะต้องถูกดำเนินคดีกันไปด้วยเนี่ยนะคะ
คือมีรายงานข่าวบอกว่าตำรวจเตรียมดำเนินคดีกับในแบงค์
ญาติของผู้ต้องหาญาติของเนี่ยนักโทษที่แหกคุก
รวมถึงแฟนสาวของในต้นด้วยนะคะที่ชื่อว่านางสาวอุ้มอะ
คือแบงค์ทำหน้าที่ขับรถยนต์จากสว่างแดนดิน
พานักโทษสามคนไปส่งในพื้นที่อำเภอบ้านม่วง
คือแบงค์เนี่ยนะตอนแรกไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจเลยด้วยซ้ำนะคะตำรวจบอก
ส่วนเรื่องเบาะแสของนักโทษทั้งหมดก็ต้องมีการเค้นสอบปากคำกันแบบอย่างหนักอะค่ะ
ถึงจะยอมบอก ทีนี้แบงค์ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วย
เพราะว่าขับรถพานักโทษหนีอะครับส่วนแฟนสาวของในต้นเนี่ยค่ะ
ก็อยู่ด้วยพาในต้นไปจุดโน้นจุดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
ตอนนี้มีรายงานว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นคนนึง เป็นญาติ
ซึ่งพยายามจะช่วยเหลือในแบงค์ไม่ให้ถูกดำเนินคดี
แบงค์เองเป็นสายให้หน่วยงานปกครองในพื้นที่ด้วย
มีการดำเนินการในลักษณะที่ว่าไม่อยากจะให้ในแบงค์ถูกดำเนินคดีไปด้วย
ในข้อหาที่พานักโทษหลบหนีแต่ตำรวจบอกว่าแต่พฤติการมันชัด
แต่ว่าเป็นคนขับรถเป็นคนขับรถเองแล้วพานักโทษหลบหนี
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องหาหลักฐานให้รัดกลุ่มแล้วค่ะ
ว่าจะมีการดำเนินคดีคนอื่นเพิ่มเติมยังไงที่ในลักษณะที่ว่าพาหลบหนีนะ
เป็นสายให้เจ้าหน้าที่แล้วยังไงฮะมีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะพานักโทษหลบหนีจากคุกอย่างนี้เหรอ
คุณเป็นสายเจ้าหน้าที่คุณนั่นแหละต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ใช่ไม่ใช่ไปขับรถพาเขาไป
คุณต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยพี่นี่มีนักโทษแหกคุกให้ผมไปรับนี่ใช่ไหม